เรื่องของการสร้างอาชีพนะคะจากสิ่งที่อยู่รอบตัว
บางคนเดินเข้าป่าไปพักผ่อนแต่ว่าชาวบ้านกลุ่มนี้เดินเข้าป่าไปหาของขลังค่ะ
มาแล้วค่ะ ดิฉันเชื่อว่าแฟนตลอดข่าวแล้วน้องใบตองต้องรู้จักกัน
อย่างดีแน่นอน คือคือเดี๋ยวตอนแรกคิดว่าเข้าป่าไปเก็บเห็ด เออ
ใช่ไหม ถูกต้องแล้วค่ะ ไม่ใช่เป็นของขลัง
ของขลังที่ว่านั้นก็คือว่านจักรจันทร์ค่ะ
เป็นเครื่องรางของขลังนำโชคที่เชื่อกันว่า
จะช่วยให้เกิดสิริมงคลแก่ผู้ที่บูชา
โดยเฉพาะเรื่องพุทธคุณด้านโชคลาภค้าขายร่ำรวย
เจรจาอะไรก็ประสบความสำเร็จ
หน้าที่ก้าวหน้าเจริญรุ่งเรือง
แล้วยังสามารถป้องกันภัยหรือว่าสิ่งอัปมงคลต่างๆไม่ให้เข้ามากล้ำกลายเราได้ด้วย
เขาบอกว่าเขามีอาชีพเข้าไปในป่านะเพื่อหาว่านจักรจันทร์นี่แหละ
แล้วก็เอามาขายในโลกออนไลน์

ทั้งตัวทั้งปีกขนแม้แต่กลิ่นนะคะ

ซึ่งก็หลายคนก็คือมีความเลื่อมใสสัทธา
อยากจะเอามาเก็บเอาไว้บูชา

มันจะขึ้นเป็นกระจุกอยู่ตามพื้นดินเต็มไปหมดเลย

ตามความเชื่อถ้าหากว่าที่ไหนนะมีว่านนี้อยู่
มันจะมีเสียงจักรจันทร์เนี่ยร้องระงมเต็มไปทั่วบริเวณเลยนะคะ
แต่ได้ยินแต่เสียงนะตัวไม่เห็นเขาว่ากันอย่างนั้นนะคะ
แต่ว่าวิธีสังเกตก็คือว่าให้สังเกตดูพื้นดินนะคะ
ถ้าหากตรงไหนที่มันมีความชุ่มมีความชื้นอยู่
หรือว่ามีหน่องอกขึ้นมาเนี่ยคือใช่เลยนะคะ
เก็บรักษาเก็บบูชากันไปนะคะ
เรียกได้ว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องรางของขลังเนาะ
คนที่อยากจะเก็บเอาไว้นำโชคหรือบูชานะคะ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นความเชื่อทางใจ
เอาไว้ยึดเหนี่ยวจิตใจเราต้องทำมาหากินกันต่อไปยังไงขอบคุณด้วยนะสำหรับติ๊กต๊อกท่านนี้คุณ
ซี่อีซี่เขาหาว่านไปขาย
เชื้อโรคอะไรแบบนี้หรือเปล่าก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลแล้วกันเนาะคุณผู้ชมดูไว้ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันดูนะคะ